โอ้ว้าว บานเชียว ดอกกระเจียวย่างบานเต็มทุ่งสวยงามมากค่ะ
สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสราพาคุณผู้ชมมาเที่ยว
ที่ทุ่งดอกกระเจียวยักษ์ย้ำว่าเป็นดอกกระเจียวยักษ์
ไม่ใช่ดอกกระเจียวธรรมดานะคะหน้าตาเขาจะแตกต่างกับดอกกระเจียวเล็กน้อย
ที่นี่คืออำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ
แล้วดาวก็เลยใช้ที่นี่เป็นจุดนัดพบใครบางคน ไม่บอกดีกว่า
เดี๋ยวเราจะรอรอจนกว่าฝนจะมานั่นแหละนะคะเพราะว่าวันนี้เหมือนจะมีฝนเหมือนกันนะคะ
แต่ไม่ได้เยอะเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มต้นสัปดาห์นี้ร่องฝน แอบขึ้นไปด้านบนแล้วเรียบร้อย
หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วอยู่ทางตอนกลางของประเทศด้านบนขออภัยไปไม่ถึงนะคะ
แต่คำว่าด้านบนก็คือภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบนค่ะ
รวมถึงลมมรสุมฝนประจำฤดูช่วงนี้ก็อ่อนกำลังลงด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่าฝนจะหายไป
แค่ฝนลดลงเท่านั้นเองนะคะทำให้ช่วงเช้าเช้าค่ะ
เมฆฝนน้อยมากเลยไม่มีเมฆฝนปกคลุมเลยทั่วไทยนะคะ
เพราะฉะนั้นผ้าที่เกือบเน่าแล้วในตะกร้าเอาออกมาซักได้นะคะ
แต่ว่าต้องรีบซักตั้งแต่ตอนเช้าเพราะว่าช่วงเที่ยงเมฆก็เริ่มตั้งเขาอีกรอบแล้ว

แต่มีพื้นที่หนึ่งนะคะที่อยากจะเตือนหน่อยวันนี้ค่ะ
ก็คือพื้นที่ภาคอีสานอาจจะตกตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงดึกเลย
ภาคอีสานเนี่ย ตกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะนะคะระวังภัยธรรมชาติด้วยค่ะ
เรื่องของคลื่นกันบ้างค่ะลมมรสุมฝนประจำฤดูอ่อนกำลังลง
แต่ทะเลอันดามันตอนบนตรงนี้จุดที่มีฝนคลื่นไม่ได้ลดลงเลยนะคะ
ยังคงสูงประมาณสองเมตรส่วนอ่าวไทยคลื่นประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
อุณหภูมิหลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องวันนี้ไม่ร้อนจัดนะคะ
แต่แค่มีแดดช่วงเช้าเท่านั้นเองค่ะ